ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแคดดี้สาวในสนามกอล์ฟที่ชนบุรีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าหนีตายกันเลยทีเดียวเพราะว่าเธอบอกว่า
ถูกผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบแล้วก็สาดน้ำมันเบนซินใส่เธอ
กระชากคอแล้วก็เบียดเธอจนรถตกถนนค่ะ
แล้วไม่ใช่เธอคนเดียวแคตตี้เจอแบบนี้หลายคน

คือผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากคุณนวลโยธีค่ะ
เป็นแคดดี้ของสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่บังละมุงชนบุรี
ซึ่งทุกวันนี้เธอยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าไหล่ซ้ายไหล่ขวาบาดเจ็บ
กระดูกซี่โครงหักกระดูกสะบักซ้ายหัก

แล้วเธอบอกว่าเช้ามืดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา
ริมถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม
ก่อนถึงสนามกอล์ฟตำบลเขาไม้แก้ว

แล้วมีผู้ชายคนนึงรูปร่างผอมสูง

จากนั้นเอาน้ำมันเบนซินราดไปที่เธอ
เธอก็บิดหนีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามเอื้อมมือมากระชากคอเสื้อ
นะคะขี่ตามมาแล้วเบียดรถ

แล้วได้รับบาดเจ็บต้องนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วเธอบอกว่า ระยะนี้เนี่ย
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มแคดดี้ที่เป็นผู้หญิงหลายครั้งเลย
คนร้ายเนี่ยลักษณะก็คล้ายกันด้วยนะคะ
มีแคดดี้ถูกกระชากสร้อยถูกลวนลาม

พอรู้ตัวอีกทีคือเขามาข้างแล้วอะ
แล้วก็เอาเอาน้ำมันมาสาด
เป็นน้ำมันอะไรครับพี่ที่พี่รู้สึก
น่าจะเป็นเบนซินเอามือมาล้วงช่วงคอ
แต่มันไม่โดนคอหรอกแต่ว่าล้วงเสร็จแล้ว
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเขาก็เลย
พี่ก็เลยเริ่มจะบิดรถออกเพราะจะให้ถึงป้อมยาม

ที่คอนี่คือเขาจะประสงค์ต่อทรัพย์หรือยังไงครับพี่?

แน่ใจว่าจะลวนลามหรือยังไง
พอพี่บิดปุ๊บมันก็เบียดให้พี่ตกข้างทางเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณนวลก็ยังต้องรักษาตัวนะคะ
แล้วไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพห้วยใหญ่
แล้วตำรวจก็บอกว่าจะติดตามให้ได้โดยเร็วนะคะ
แต่คือบรรดาแคดดี้เจอแบบนี้บ่อยก็ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ

แล้วผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ไม่รู้จะก่อเหตุอีกหรือเปล่านะคะ